มาดูในส่วนของทางน้ำอุ่นและคนใกล้ชิดหน่อย
ถูกต้องก็คือแฟนสาวของน้ำอุ่นก็เป็นพริตตี้เหมือนกัน
ก็มีการออกมาชี้แจงออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
คือก่อนหน้านี้นะคะอายาเนี่ยก็คือแฟนสาวของน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
ได้ไปคอมเมนต์ในโพสต์ของน้ำอุ่น
ที่เขาโพสต์คลิปลาลาเบลในสภาพหมดสติ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าอันนี้คืออายาบอกนะ
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวแล้วน้ำอุ่นเขาก็มาตอบเพิ่มเติมนะ
เมียคนที่ร้อยแล้วเนี่ยก็มีคนมาตอบกัน
โอ้โหเยอะแยะคุยกันไปคุยโต้ตอบกันไปมาเนี่ย
นะคะก็เลยมีคนออกมาสอบถามว่าเอ๊ะอายาจะรู้เห็นจะเกี่ยวข้องอะไรด้วยหรือไม่เนี่ยนะคะ
หลังจากการเสียชีวิตของลาลาเบลเนี่ย
น้ำอุ่นกับไอยานะคะก็ต้องมาออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ส่วนอาญาก็บอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้นะคะ
ทั้งที่ก็มีผู้คนมาโจมตีมากมายเธอก็เลยต้องปิดเฟซบุ๊กไปชั่วคราวด้วย
สุดท้ายเธอก็กลับมาเปิดเผยข้อมูลอีกครั้งนะคะ
แล้วบอกว่าการที่ไปพูดคุยกับน้ำอุ่นเป็นการหยอกล้อกัน
แล้วก็คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการแค่กินเหล้ากันเฉย
ไม่คิดว่าจะมีอะไรคิดว่าจบก็แยกกันไป
ไม่ได้คิดว่าน้ำอุ่นจะพาลาลาเบลมานอนที่คอนโดด้วยนะคะ
ขณะที่ก็ยังมีคนเข้ามาถามด้วยนะว่าอายากับน้ำอุ่นเป็นแฟนกันหรือเปล่า
แล้วไม่รู้เหรอว่าแฟนเนี่ยรับงานแบบนี้ยังไง
อายาก็ตอบว่าส่วนตัวเนี่ยไม่รู้ว่าน้ำอุ่นรับงานแบบนี้
เพราะอยู่คนละโลกกับที่ทุกคนเห็น
ถ้าข่าวไม่ออกมาก็คงไม่รู้อะไรก็คงโง่ต่อไป
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำอุ่นก็ยังบอกรักอาญานะ
บอกรักว่ารักนะแล้ววันรุ่งขึ้นก็เกิดเหตุการณ์เลยก็คือสิบหกกันยานั่นเอง
ตอนนี้นะฮะก็ล่าสุดในส่วนของน้ำอุ่นเนาะก็ผลตรวจเลือดนะครับ
ก็ของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจก็พบสารเคตามีนนะครับ
แล้วก็พบเคนบิลเทรอลหรือว่าสารเร่งรัดกล้ามเนื้อ
อันนี้ก็ต้องดูกันว่าน้ำอุ่นเล่นฟิตเนสนะฮะแล้วก็เร่งกล้ามเนื้อหรือเปล่านะครับ
ส่วนที่คอนโดก็พบถุงยางอีกเพียบนะครับ
ตอนนี้มีการตัดชิ้นเนื้อของลาลาเบลแล้วก็ของน้ำอุ่นไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
พื่อที่จะหาหลักฐานให้ชัดเจนที่สุดนะฮะ
คอนโดน้ำอุ่นก็พบพวกไวอากร่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ตรวจสอบเรื่องของพวกยาเสียสาวเสียหนุ่มอีกนะครับ